เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้นักเล่าเส้นน็อตวรริศจะพาไปตะลุยค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดปราจีนบุรี
อิ่มไปกับก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปสมุนไพร สิบสาม ชนิด และหมูตุ๋นน้ำแข็งสูตรโบราณ จากร้านก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรคุณต้อ
ต่อกันด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใส่ซีอิ๊วดำเจ้าเก่า หกสิบ ปี จากร้านก๋วยเตี๋ยวยายหลวย และเมนูเส้นลูกครึ่งอาหรับอิตาเลียนจากร้าน สิบสาม สลึง
พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ช่องเดิมจ้า